ยังอยู่กันที่เรื่องของการบินนะคะเป็นเหตุที่นักบินผู้ช่วยของสายการบิน
หลังจากที่ต้องสงสัยว่าได้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก่อนที่จะนำเครื่องขึ้นบินค่ะ
ก่อนที่จะนำเครื่องขึ้นบินไปยังฟิลาเดลเฟีย ผลจากการให้เป่าเครื่องตรวจวัดแอลกอฮอล์สองครั้ง
พบว่ามีปริมาณแอลกอฮอล์มากกว่าระดับที่กฎหมายกำหนดทั้งสองครั้ง
อย่างไรก็ตามทางสนามบินไม่ได้เปิดเผยชื่อของนักบินผู้ช่วยรายนี้นะคะ
รวมทั้งค่าแอลกอฮอล์ที่ตรวจวัดได้จากเครื่องเป่าก็ไม่ได้ระบุด้วยว่าสูงเท่าไหร่ค่ะ
ตามกฎหมายการบินขององค์การบริหารการบินแห่งสหรัฐอเมริกา ได้ห้ามนักบินที่จะนำเครื่องขึ้นบิน
มีปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดเกิน ศูนย์จุดศูนย์สี่ ซึ่งจากกรณีนี้ก็ต้องมีการสอบสวนกันต่อไป
ทางด้านลอร่าเน็ตบอลโฆษกสายการบินอเมริกันแอร์ไลน์แถลงว่า
ทางบริษัทนั้นให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากแต่ขอไม่เปิดเผยรายละเอียดของนักบิน
เพราะว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคลในฐานะที่เป็นพนักงานของบริษัทค่ะ โดยทางสายการบินก็จะให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่
ในการสอบสวนเรื่องนี้อย่างเต็มที่สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทำให้ทางสายการบินต้องยกเลิกเที่ยวบินเจ็ดสามหก
โดยได้จัดหาเที่ยวบินอื่นให้ผู้โดยสารเดินทางแทนค่ะ